ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะคะเกิดเหตุฆ่าตัดคอ
หนุ่มสติไม่สมประกอบเสียชีวิตกลางถนนนะคะตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแล้วก็ยังไม่รู้ตัว
คนร้ายด้วยค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจโทวีระโพธุทะ
สารวัตรสอบสวนตำรวจภูทรสุวรรณคูหาจังหวัดน้องบัวลำพู
พร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าชนะสูตรศพชายถูกฟันคอเกือบขาด
เสียชีวิตบนถนนสายบ้านนวลงามบ้านเซินตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหา
ทราบชื่อต่อมานั่นก็คือนายสำรานศรีมุงคุณอายุหกสิบสองปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนห่างจากหมู่บ้านโนลงามประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยบริเวณลำคอเนี่ยนะคะถูกฟันจนเกือบขาดข้างศพก็พบท่อนไม้ยาวประมาณเมตรเศษ
ซึ่งเป็นของผู้ตายที่ถือเป็นประจำรองเท้าตกอยู่อีกหนึ่งคู่
พงหญ้าพบกระป๋องกาแฟตกอยู่หนึ่งกระป๋องค่ะ
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนงามมีอาการสติไม่สมประกอบ
เดินไปมาตามหมู่บ้านแล้วก็ถนนที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครด้วย
ชาวบ้านบอกว่าครั้งสุดท้ายพบผู้ตายบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ตอนประมาณหกโมงเช้าก็ไม่พบคนแปลกหน้าบริเวณนั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่ามาจากเรื่องอะไร
แล้วก็รวมถึงยังไม่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้ด้วย
พลตำรวจโทบุญลือกบางยางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะคะที่สถานีตำรวจภูธรสุวรรณคูหา
จังหวัดน้องบัวลำพูค่ะโดยชุดสืบสวนได้เบาะแสที่บ้านดงยาง
ตำบลนาศรีอำเภอสุวรรณคูหาพบคนลักษณะคล้ายคนร้ายที่ก่อเหตุ
ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีขณะเดียวกันค่ะก็มีรายงานว่า
พบคนวิกลจริตเดินถือมีดดาบอยู่ใกล้ในพื้นที่
ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังติดตามตัวอย่างเร่งด่วน